มาต่อกันที่คุณแม่สุดแซ่บอย่างสาวชมพู่อารยากันบ้างดีกว่านะคะ
บ่นคิดถึงเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นคุณชมพู่ทางหน้าจอ

ใช่ค่ะลูกเข้ามาทีสองคนเพราะฉะนั้นแทบจะไม่มีเวลากระดิกตัวไปไหนเลยนะคะ
เพราะว่าคุณแม่เขาตั้งใจเลี้ยงด้วยตัวเองค่ะ
นี่แหละค่ะคุณแม่สุดแซ่บชมพู่อารยา
อีกครั้งนะคะในวัยสองเดือนค่ะ

หลังจากที่ทุ่มเทเวลาไปกับการดูแลลูกทั้งสองคน
อย่างที่บอกไปแทบจะไม่มีเวลาไปกระดิกตัวทำอย่างอื่นเลยนะคะ
และครั้งนี้ค่ะถึงแม้จะได้เห็นโฉมหน้าของน้องแฝดเพียงแค่รูปเดียวนะคะ
แต่ก็เรียกยอดไลค์ได้สูงหลายแสนเลยทีเดียวนะคะตอนนี้
เมื่อกี้ดิฉันเช็คล่าสุดค่ะ สามแสนแปดหมื่น กว่าแล้วค่ะคุณ
เกือบสี่แสนนะ ค่ะซึ่งเหล่าแฟนคลับก็ต่างเข้ามา
คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเห็นแล้วแบบนี้ก็คิดถึงคิดถึง
นะคะ เออแต่ว่าวันนั้นที่หลายคนได้เห็นคุณชมพู่กลับมาทำงาน
หนึ่ง ค่ะคุณ ดิฉันตกใจกับบูธสูงมากๆดิฉันก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ทิ้งลายแฟชั่นนิสต้าไงนะคะโอ้ยเธอก็บูทสูงขึ้นมานี่เลยนะคะ
แล้วก็ที่เห็นในรูปเห็นไหมคะที่เป็นรูปล่าสุดที่คุณผู้ที่

ก็เป็น สอง เดือนครบ สอง เดือนพอดี น้องทันเดอร์แล้วก็น้องสตอมชุดที่ใส่

ก็มีการลงรูปขอบคุณขอบคุณอะไรกันไปนะคะ

ดูแลตัวเองได้ดีมากเลยค่ะ